ไปดูเรื่องนี้หน่อยคุณผู้ชมค่ะที่นนทบุรีค่ะ
ปรากฏว่ามีพลเมืองดีเนี่ยนะคะ
พบเด็กทารกเพศหญิงนะคะ
ถูกทิ้งอยู่ในถังขยะหน้าหมู่บ้านแล้วโทรแจ้งตำรวจ
ให้มาตรวจสอบแต่ตำรวจเนี่ยสืบไปสืบมา

พลเมืองดีที่โทรศัพท์มาแจ้งนี่แหละค่ะ
เป็นแม่ของเด็กซะเองนี่แหละค่ะ
เรื่องนี้คุณผู้ชมดูภาพจากกล้องวงจรปิด
อันนี้คือที่ตำรวจเนี่ยเขาเอากล้องมาดูนะคะ
แล้วมันไม่สอดคล้องกับคำให้การที่พลเมืองดี
เล่าให้ตำรวจฟังนะคะนี่คือกล้องวงจรปิด
หน้าวัดสวนแก้วฝั่งตรงข้ามทางเข้าหมู่บ้านสุธาวันนะคะ
จุดนั้นเนี่ยเป็นจุดที่พลเมืองดีรายนี้ซึ่งเป็นสาวหล่อนะคะ
แจ้งตำรวจบอกพบเด็กทารกเพศหญิงถูกทิ้งในถังขยะนะคะ
แล้วก็สภาพร่างกายไม่มีผ้าห่อหุ้มเลยค่ะ
ขาสองข้างเนี่ยเปื้อนน้ำขยะมีมดแมลงตอม
ก็ กู้ภัยก็มาช่วยเหลือแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลพระนั่งเกล้า
พลเมืองดีรายนี้อ้างบอกว่าเขาเล่านะคะบอกว่า
ระหว่างที่เขากลับจากร้านอาหารเนี่ยเขาได้ยินเสียงเด็กร้อง
คิดว่าเป็นเสียงแมวก็เดินตามหาจนเจอเด็กอยู่ในถังขยะ
ก็ช่วยเอาขึ้นมาทำความสะอาดแล้วก็เอาผ้ามาห่อหุ้มร่างกาย
อุ้มเข้ามาในบ้านแล้วก็โทรแจ้งตำรวจ
แต่ตำรวจเนี่ยไปไล่ดูกล้องวงจรปิดนะคะก็ไม่เห็นใครนะคะ
ดูอยู่หลายชั่วโมงก็ไม่เห็นใครนอกจากเห็นผู้หญิงคนนี้ค่ะ
ใส่เสื้อสีแดงแล้วเดินผ่านถังขยะทั้งตอนขาไปแล้วก็ขากลับ
เดินไปแล้วก็เดินกลับไม่ได้เข้าไปช่วยเด็กที่ถังขยะ
เหมือนกับที่เขาเล่าตำรวจก็เลยมั่นใจเลยค่ะว่า
อันนี้สร้างเรื่องแล้วล่ะโอละพ่อแล้วล่ะนะคะ
ก็เลยเชิญตัวมาสอบปากคำสอบไปสอบมาจับพิรุษสุดท้ายนะคะ
พลเมืองดีรายนี้เขียนจดหมายรับสารภาพ
ส่งให้ตำรวจค่ะบอกว่าเนี่ยเป็นลูกของเธอ
คลอดเมื่อวานอยู่ที่ห้องน้ำชั้นบน
ตอนป้ากับแฟนกำลังจะไปทำงานแล้วเธอก็บอกว่า
ไม่มีปัญญาเลี้ยงแต่ไม่อยากทิ้งก็ทำอะไรไม่ถูก
ตกใจมากบอกที่บ้านก็ไม่ได้คือเด็กคนนี้เนี่ย
เกิดขึ้นตอนที่กลับไปบ้านที่ต่างจังหวัด
แล้วก็ไปกินเหล้ากับเพื่อนผู้ชายแล้วก็ถูกเพื่อนขืนใจ
ก็ไม่รู้ว่าตัวเองตั้งท้องแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าใครเป็นพ่อเด็ก
คือเธอก็บอกว่าเธอก็ไม่มีทางออกเลยต้องทำแบบนี้นะคะ
สุดท้ายนะคะตำรวจประสานญาติ
ให้ทราบเรื่องที่เกิดขึ้นเพื่อที่จะรับเด็กทารกมาเลี้ยงดูต่อไป
ซึ่งอาการของเด็กทารกโรงพยาบาลพระนั่งเกล้าก็แจ้งแล้ว
ว่า เด็กปลอดภัยดีค่ะ ก็เป็นเรื่องโอละพ่อไปนะคะ ครับ
คนที่แจ้งเนี่ยกลายเป็นแม่ของเด็กซะเองค่ะ